คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องที่เกิดเอาไว้เมื่อช่วงท้ายเบรกที่แล้ว
เป็นเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นรวมตัวกันจะไปเจอคู่อริ
ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บไม่เจอทีนี้ขากลับครับดันไปเจอวัยรุ่นเจ้าถิ่น
แล้วถูกไล่ยิงนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
นี่ครับมีวงจรปิดครับโอ้โหนี่มันชุลมุนนะมันอีลุงตุงนัง
มันมารุมมาตุ้มกันนะฮะเป็นวงจรปิดจับภาพนาทีระทึกนะครับ
วัยรุ่นสองกลุ่มครับขี่มอเตอร์ไซค์ไล่กวดกันมา
ฝั่งหนึ่งเนี่ยสังเกตว่าใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
อีกฝั่งเปิดหน้านะครับนะฮะแต่ละฝั่งก็น่าจะมากันเกือบสิบคนครับ
อาวุธครบมือนะฮะมีมีด ระเบิดปิงปอง โอ้โหนั่นมีด
มีปืนนะครับวิ่งไล่ฟันวิ่งปลาระเบิดยิงกันนะฮะ
จนถนนสาธารณะนั้นกลายเป็นสนามรบเป็นที่เรียบร้อย
คือภาพมันจะชุลมุนหน่อยนะคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม
และปรากฏว่าเยาวชนชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีครับ

บอกว่าถูกยิงเข้าที่โหนกแก้มนะฮะ
วิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ

ใช่นะฮะเป็นคนอายุสิบแปดนะฮะอย่างที่บอกไป

สกัดจับกลุ่มวัยรุ่นได้แปดคนนะฮะ
อายุน้อยสุดในกลุ่มนี้อายุสิบสามเท่านั้นเองนะ

มหนึ่งหรือปหกอะไรประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนำตัวมาสอบสวนขยายผล
นี่เป็นภาพ หลังจากจับได้นะทีมข่าวครับพบกับแฟนสาวของคนเจ็บก็เปิดเผยบอกว่าเมื่อคืนแฟนแล้วก็รุ่นน้องครับรวมทั้งสิ้นแปดคนนัดไปเคลียร์ปัญหากับคู่กรณีเนี่ยค่ะ
เจอครับหลังจากนั้นตัดสินใจขี่รถกลับ

อันนี้คือคราวจะซวยอะนะพูดตรง

พอแฟนเห็นท่าไม่ดีคราวนี้กระโดดลงจากรถ
แต่ถูกยิงที่โหนกแก้มตอนนี้กำลังรอ
ผ่าตัดอยู่นะครับอยากให้ตำรวจนั้น

แก๊งนี้มีพฤติกรรมทำร้ายคนอื่น

ก่อนไม่เคยเจอแบบไม่รู้จักค่ะเขาไปเล่นมาจากเขาว่ามีเล่นกันวันนั้นห้าพวกห้ากลุ่ม แล้วแฟนหนูดันพลาดมาเจอกลุ่มมัน พอมาเจอปุ๊บมันก็เล่นเลย กระโดดรถลงมายิงเลยเขามีปืน มีมีดมีระเบิดระเบิดปิงปองอะ แต่เรา
มี มีแค่มีดอย่างนี้อย่างเดียว เราไม่ได้ไปหาเรื่อง

สภ.เมืองนครปฐมนะสืบสวนหากลุ่มผู้ก่อเหตุให้ได้ทั้งหมด
อุกอาจมากจริงอาวุธเป็นมีดยาวด้วย
มีระบงระเบิดอะไรเ ยอะแยะ มากมายนะฮะ ใช่ นะคะ